คุณผู้ชมครับมาดูโพลกันหน่อยกันแล้วกันครับ
ไทยรัฐโพลครั้งที่ สี่ ครั้งสุดท้ายครับ
ก่อนที่พรุ่งนี้ เจ็ด พฤษภาเลือกตั้งล่วงหน้า
และ สิบสี่ พฤษภาเลือกตั้งใหญ่ทั้งประเทศนะครับ
เพราะว่าในช่วงเจ็ดวันก่อนเลือกตั้งจะทำโพลไม่ได้อีกแล้ว

โค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งปรากฏว่าโพลครั้งที่สี่

คุณเห็นไหมครับถามว่าคะแนนนิยมเลือกแคนดิเดตนายก

รอบนี้คุณทิมพิธาคะแนนพลิกกลับขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบ
แซงคุณอุ้งอิงแพทองทานซึ่งตกไปอยู่อันดับสองที่ สิบแปด
แล้วก็ตามมาด้วยพลเอกประยุทธ์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ไปดูกันต่อครับคำถามต่อไปฮะ
ถามว่าแล้วถ้าหากว่าเลือกสสเนี่ย
คุณจะเลือกสอสอเขตพักไหน

ตามมาด้วยเพื่อไทย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คะแนนลดลงนะฮะ
แล้วก็ตามมาด้วยรวมไทยสร้างชาติไทยสร้างไทยและภูมิใจไทย

และถ้าหากว่าเลือกสสปาร์ตี้ลิสต์ล่ะ

ก้าวไกลก็มาอันดับหนึ่งฮะโอ้โหคะแนนเข้ามาแรงนะ
โพลครั้ง สาม ครั้ง สี่ เนี่ย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
รองลงมาคือเพื่อไทยตกมาอยู่ที่ ยี่สิบแปด
รวมไทยสร้างชาติ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไทยสร้างไทย หกเปอร์เซ็นต์
และภูมิใจไทย สี่เปอร์เซ็นต์ครับ